นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีติดตามข่าวสารเข้มข้นกันต่อนะคะ
กับข่าวเช้าหัวเขียวแล้วก็ต้อนรับอาจารย์ล่ามภาษามือ

อีกแล้วพระรามสองถุงน้ำไซส์ก่อสร้างตกใส่รถ
ท็อปฟอร์มเหลือเกินเหตุการณ์ที่แล้วยังไม่จางไป

ไม่แผ่วเลยครับพระรามสองครับเดี๋ยวติดตามนะ

เป็นผู้รับเหมาโครงการต่างบนถนนพระรามสองนะ
ตอนนี้ผมขอโทษนะกลัวขี้หดเลย นั่นน่ะดิ

คุณต้องดูแลให้ดีทุกขั้นตอนเลยในการก่อสร้าง
ไม่ว่าระหว่างก่อสร้างหลังก่อสร้าง
คือเวลารถคันอื่นเขาวิ่งมาคุณ

อะไรก็ตามที่มันจะเกิดอันตรายได้บ้าง

คือน้ำอะน้ำมันไปขังอยู่บนไอ้ผ้าใบอะ

ฝนมันตกมันหล่นลงมาโพะใส่รถ

ก็น้ำแค่น้ำลงมาก็เหมือนฝนตก

ขออภัยกล้องหน้ารถสินะครับ
มาใส่รถเก๋งคันนั้นที่ขับอยู่ในช่องทางด่วนเลนขวาสุด
เหตุเกิดเท่าไหร่นะทุ่มกว่าของเมื่อวานนี้นะครับ
ของเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นแหละบนถนนพระรามสองขาออกช่องทางด่วน
หน้าหมู่บ้านรัฐดาลมรีเจนต์สแหมดำบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
รถเล็กด้วย สีเทาทะเบียนยอหญิงทอทหาร สี่ห้าศูนย์เจ็ด นี่
นี่ไงนี่ไงเบิร์ตก็แค่น้ำมันหล่นมา โอ้โห
หลังคายุบเลย นี่ไม่ใช่เล่นเล่นนะคะ ใช่ กระจกหน้าแตกหลังคายุบครับ
เนี่ยฮะนี่ดูความเสียหาย

นั่นแหละนั่นแหละที่ผมบอกนะครับ
ไปคุยกับนางสาวทิชากรโพทะเลอายุ
เธอบอกเธอขับรถคันนี้นะครับคันประสบเหตุ
เธอให้การนะเธอเล่าให้เราฟังยังตกใจด้วย
เล่าไปด้วยเลยบอกโอ้โหแล้วรถคันนี้นะ

ยืมแฟนมาขับไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษที่เซ็นทรัลพระรามสอง
เรียนเรียนเสร็จขับรถจะกลับบ้าน
ขี่มาขับมาทางช่องทางด่วนเลนขวาสุด
จนมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงวัตถุขนาดใหญ่
หล่นใส่หลังคากระจกหน้าแตกหลังคายุบ

รีบเหยียบเบรกเลยครับกระทั่งลงมาสำรวจดู
เอ้า ไอ้ถุงน้ำเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ

มันรองรับมาน้ำอุ้มน้ำไว้จนน้ำหนักมันมันมากไม่ไหว
มันตกใส่รถครับก็โทรบอกแฟนโทรบอกแฟนด้วย
แล้วก็แจ้งตำรวจด้วยคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุครับตำรวจสนสแหมดำเจ้าของคดี
ก็มาเชิญผู้เกี่ยวข้องมาคุยซิ
ก็มาแล้วก็ตัวแทนจากแขวงการทางสมุทรปราการก็มาเจรจาไก่เกลี่ยกับผู้เสียหายที่โรงพัก

ยินดีชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถนะครับ
ตำรวจจึงนัดหมายคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ให้มาชดใช้ค่าเสียหายกันต่อหน้าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
พระรามสองอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ

เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับรถเราหรือรถใคร
สภาพรถพังเสียหายถ้าเกิดคิดต่อในแง่ร้ายนะ อ่า
ตกใจรถฉลับไปชนคันอื่น
นั่นแล้วความเสียหายจะมากกว่านี้ไหมคะ?
แล้วยิ่งสำคัญกว่านั้นถ้ามันไม่ใช่แค่ถุงน้ำ
เป็นก้อนหินก้อนดินที่มันเคยตกลงมาล่ะ

ถึงต้องใช้คำว่าอีกแล้วไง